แต่ถ้าจะก้าวไปที่ไหนอยากให้คุณผู้ชมก้าวไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
พาไปเที่ยวเมืองย่าโมกันหน่อย

นั่นก็ใช่แต่ว่ามีอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่อยากจะให้ผู้ชมไปค่ะ
ที่ที่ว่านี้ก็คือปราสาทหินพนมวัน
อยู่ที่บ้านมะค่าตำบลบ้านโพจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง
ที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมความสวยงาม
ของแหล่งโบราณสถานอารยธรรมขอมกันมากมาย

ที่นี่นะสร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึง
เป็นสถาปัตยกรรมในคติความเชื่อของเขมรโบราณ

ต่อมาก็ดัดแปลงเป็นพุทธสถาน
ถือว่าเป็นประสาทหินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทยเลยนะคะ
ก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมความงดงาม
ความทรงคุณค่าของประสาทแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีโอกาสมากราบไหว้พระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในปราศาสตร์
ก็ขอพรให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงด้วย

เพราะว่าหลายคนไปโคราชเอาไปไหว้ย่าโม

ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมมีที่พักผ่อนหย่อนใจใต้ต้นไม้
ให้ลูกหลานให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปรับลมกันด้วย
อยากจะแนะนำเพราะว่าโคราชก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่

ประมาณสัก สองสามชั่วโมงก็ถึง แล้ว จ้า ใช่ค่ะ
ที่ประสาทหินพนมวันบ้านมะค่าตำบลบ้านโพจังหวัดนครราชศรีมา

นครราชศรีมามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ

ถูกต้องค่ะอาหารการกินถ้าไปนะ

อร่อยมีเป็นหมู่บ้านเลยหรือว่าไปกินขนมจีนประโดกก็มี
เยอะถ้าพูดถึงที่เที่ยวโคราชแล้วต้องไปค่ะ

ไปสิคะมีโอกาสเดี๋ยวแวะเวียนไปเที่ยวที่โคราชกันนะคุณผู้ชม